พอยิงเสร็จแล้ว
โดนที่ทางนายเทียนเหลืองพิเศษเนี่ยได้รับบาดเจ็บ
รักษาตัวที่โรงพยาบาลกับเรือก็พัง
พอหลังจากนั้นประมาณห้าวันเนี่ยหลังจากไปแจ้งความแล้วเนี่ย
ตำรวจก็มาแจ้งความว่าเอาหางเสือเรือไปพยายามตัดคอทางเขา

จนกระทั่งสารอายการสั่งฟ้อง

คนนี้นั่งอยู่บนหัวเรือคนนี้เป็นคนควบคุมเรือ
พอขึ้นไปที่ศาลจังหวัดนครสวรรค์ศาลนครสวรรค์เนี่ย
เห็นว่าไม่รับฟ้องอายการของทางหลาน
เพราะว่าไม่เชื่อว่าหลักฐานจะเพียงพอว่าเขาเป็นผู้กระทำความผิด
ก็ไม่ได้เอาเงินมาช่วยประกันตัวด้วยในทั้งสองคดีนี้
จนกระทั่งศาลจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยกับศาล
ภูธรภาคหกมีคำสั่งยกฟ้อง
แต่ปรากฏว่าคดีที่เขาถูกตำรวจนครสวรรค์ยิงเนี่ย
ยังอยู่ที่ชั้นปปทอยู่เลยยังไม่ส่งอายการเลย
ขนาดคดียุติแล้วเนี่ยยังยังไม่ถึงไหนเลย
เลยมาขอให้ทางกองปราบปรามดำเนินคดีฐานแจ้งความเท็จ

เพราะว่าเรากลัวว่าถ้าเกิดไปดำเนินคดีที่นครสวรรค์เนี่ย
มันเป็นพื้นที่ของตำรวจควรจะมีการช่วยเหลือกันเอง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ถามตรงๆกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์นะครับวันนี้พบกันพุธที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองวันแรงงานแห่งชาตินะครับ
คุณจอมขวัญขออนุญาตลาหนึ่งวันนะฮะก็ไม่ได้ลาหยุดวันแรงงานอะไรนะครับ รถเสียฮะหม้อน้ำระเบิดนี่ใครเจอเจอคุณจอมขวัญอยู่แถวไหน
ลงไปช่วยหน่อยนะครับเอาน้ำเอาท่าให้ทานกันหน่อยนะฮะ
วันนี้อยู่กับถามตรงนะครับมีเรื่องที่จะคุยกันเนี่ย
เป็นเรื่องของชาวประมงคนหาปลาที่นครสวรรค์สองคนครับท่านผู้ชมครับ
คดีเนี่ยมันสองปีแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้า
คืบหน้าในส่วนที่ผู้ที่เขาเป็นประชาชนที่เป็นชาวประมงคนหาปลา
ไปหาปลาที่บึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์ แล้ว โดนตำรวจ ที่เขามาตรวจ แถวบึงบรเพชรเนี่ย
ว่ามีใครมาลักลอบจับสัตว์น้ำในจุดที่ห้ามจับหรือเปล่ายิงใส่ เขาบาดเจ็บนะฮะ
รักษาตัวที่โรงพยาบาลถูกแจ้งข้อหาด้วย สองสามข้อหาด้วยกัน
ข้อหานักทั้งนั้น ร่วมกันลักลอบจับสัตว์น้ำในที่ห่วงห้าม
ร่วมกันขัดขวางการจับกลุ่ม พยายามฆ่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
ข้อหาทั้งหมดหลุดคดีเรียบร้อยหมดแล้วในชั้นศาล
แต่คดีที่ฟ้องกลับตำรวจเอาไว้ ความจริงก็ฟ้องพร้อมกันนะฮะ
ไม่คืบหน้าเลยนะครับและที่สำคัญก็คือสองปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
เขาเสียค่ารักษาตัว ขึ้นโรงขึ้นศาล ต้องมีเงินประกันตัว
แม้ว่าคดีหลุดได้รับเงินประกันอะไรพวกนี้คืน
แต่เงินที่หามาในการสู้คดีในการใช้ประกันตัวเองเนี่ย
อันนี้ต้องไปยืมเข้ามา มันก็เสียดอกบ้งดอกเบี้ยอะไรพวกนี้นะครับ
วันนี้ผู้ที่ประสบเหตุอยู่กับเราที่นี่นะครับ
รวมทั้งผู้ที่เข้ามาช่วยเหลือเรื่องของคดีความด้วย
เดี๋ยวจะได้คุยจะได้ลงรายละเอียดกันนะครับท่านผู้ชมครับ
รวมทั้งความคืบหน้าของเรื่องนี้ว่าตกลงแล้วแล้วจะเอายังไงกันต่อด้วย
นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับใครหลายคนในสังคมไทยนะครับ
เพราะต้องบอกว่าการเข้าไปจับกลุ่มเข้าไปตรวจเข้าไปจับของตำรวจเนี่ย
นี่คือต้นทาง เริ่มแรกสุดของ ขบวนการยุติธรรมนะฮะ
วันนี้ทั้งสามท่านที่อยู่กับผมที่ถามตรงนะครับ
มีคุณเทียนเหลืองวิเศษนะฮะเป็นผู้ที่ประสบเหตุนะครับ
แล้วก็ คุณจตุรงพินทะกัง เป็นหลานชาย
วันนั้นไปด้วยกันอยู่เรือลำเดียวกัน
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมไทย
ที่เข้ามาช่วยเหลือเรื่องของคดีความนะครับ
สวัสดีทั้งสามท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตแนะนำให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับ
น้องที่มีหนวด น้องจตุรงค์
ซึ่งเป็นหลานของคุณเทียนลุงเทียน
ลุงเทียนอายุสี่สิบ สี่สิบสาม สี่สิบสามคุณจตุรงค์ยี่สิบห้านะครับ
ส่วนทนายรณรงค์รู้จักกันดีอยู่แล้ว
คือผมฟังเรื่องราวแล้วก็ความจริงแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมาย
แต่ดูแล้วคดีมันไม่ไปถึงไหน ในส่วนของที่ทั้งสองท่านฟ้องตำรวจ ใช่ครับ
ใช่ครับอันนี้มันเป็นปัญหาที่ผมว่ามันต้องมีการแก้ไข
หรือมีการปรับปรุงเพราะอันนี้ในหน่วยงานรัฐ

กรณีที่เจ้าหน้าที่ของรัฐมาละเมิดสิทธิประชาชน
มีการแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษทั้งสองฝ่ายพร้อมกัน
ปรากฏคดีที่ตำรวจมาแจ้งความดำเนินคดีประชาชนยุติไวมาก
แต่คดีที่ประชาชนกล่าวหาตำรวจเนี่ยกลับยังไม่ถึงไหน
มันต้องมีการทบทวนเรื่องนี้กันคือถ้าจะให้ทางนี้ต่อสู้คดีแบบนี้มันมันไม่แฟร์
ครับเดี๋ยวเราจะไล่เรียงให้กับท่านผู้ชมได้ฟังไปพร้อมกันด้วยนะครับ
คดีนี้เกิดขึ้นคือวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบใช่ไหมครับคุณเทียน

วันนั้น คุณเทียนกับหลานชายคือคุณจตุรงค์ นั่งเรือหางยาว

พอดีวันนั้นหลานเขยเนี่ยเข้าไปอยู่ด้านในก่อนแล้วเขาก็ไปซื้อน้ำซื้ออะไรเนี่ย

อยู่ด้านในก่อนแล้วคือขับเรือไปก่อนแล้วอย่างเงี้ครับ อ่า ครับผมอยู่กับพวกเพื่อนเพื่อนผมก่อนแล้วครับ
สมมุติว่าเนี่ยโต๊ะนี้คือบึงบรเพชรพื้นที่กว้างใหญ่อย่างเงี้ยคือ
พื้นที่ตรงนี้ตรงนี้ก็ว่ากันไป เราไปหาปลากันในจุดที่เขาให้หาได้ ครับผม
ตรงนี้อยู่ในพื้นที่ของอะไรฮะตำบลอำเภอหรือว่า
เพราะบึงบรเพชรเขากินพื้นที่เยอะมากที่ที่อยู่กันในวันนั้นคือในจุดไหน
ในจุดของ ในเขต ครับผม ของที่หมู่บ้านผมอยู่เนี่ย ในเขต ของ
มันมีหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งหมู่ลังจิกเนี่ย อำเภอเมือง อำเภอ อำเภอเมืองนะ
แต่ในท้องที่ของสพนปริงใช่ไหม สถานีตำรวจภูธรหนองปลิง ครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวตำรวจที่เขาเป็นคู่กรณีกันเนี่ยเขาอยู่ที่สพนี้ณวันนั้น
ครับ ก็ตกลงก็คือ ตามกับหลานชายไปนั่งเรือหางยาวไปด้วยกันไปหาปลา
อย่างน้องเขาขี่ไปแล้วลำหนึ่ง ที่แรกผมไปกับพวกเพื่อนผมก่อนครับ ไป ครับ
ไปซื้อของกินกันครับ เพราะข้างใน อืม
มันจะมีพวกอาหาร ครับ พวกผมก็ไปกันก่อนเลยครับ

ประมาณ ห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็น จำได้ไหม ห้าโมงเย็น

โทรศัพท์ไปโทรศัพท์ไว้มึงอยู่ที่ไหนเนี่ย
ครับ ถ้าพูดแบบชาวบ้านนะ
ทำอะไรกันเขาบอกว่าเนี่ยซื้อน้ำซื้ออะไรมากินกันนี่แหละเดี๋ยวกูเข้า
ไปหาผมก็เลยขับเรือผมไปผมไปพอไปถึงหลานก็มีน้องอีกหลายลำ
อยู่กันประมาณสี่ลำเขาก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละ
ซึ่งมันก็จะมีจุดจุดที่จอดเรือลงไปซื้อข้าวซื้อของ
อะไรกินอะไรกันได้ ตรงนั้นมันก็ไม่เป็นจุดหรอกแต่ว่า ผมไป
ซื้อผมไปซื้อแล้วก็มานั่งกินกันครับ ตรงนั้นบึงมันก็แห้งครับ
มันจะเป็นพวกโขด อ๋อ โขดดิน ครับ นั่งได้ อืม เพราะว่าเราจะไป
กินข้างบนตัวมันเลอะครับมันก็เปื้อนส่วนมากจะสะดวก
ซื้อมาก็มานั่งกินกันที่เรือครับส่วนมากก็เลยเข้าไปหาหลาน
ก็เลยเดินต่อครับก็เลยขึ้นขึ้นเรือหลานนี่แหละขอน้ำดื่มครับ
น้ำดื่มก็เลยพายเข้าไปคุยกันรวมกันสี่ลำ
คุยกันสักพักนึงก็บอกให้กลับบ้านนะเย็นแล้ว
เห็นว่ามันเย็นแล้วก็ชวนกลับบ้านเลยผมก็ได้นั่งเรือ
ติดเรือของจตุรงค์นี่แหละ ผมพอดีมันมีมีอยู่ฟากโขดหนึ่ง อ่าแล้วเรือที่ตัวเองมา
โขดดินด้วยกันเนี่ยโขดมันแห้งแล้วผมก็จอดเรือผมแล้วผมก็เดินมา
มันสะดวกกว่าเพราะตรงนั้นมันเป็นป่าบัว ก็ทิ้งเรือไว้เลยอย่างเงี้ย
ผมก็เดินทิ้งเรือไว้แล้วก็มาหามาหาเรือทีหลังแล้วก็เดินขึ้นเรือ
แล้วก็ไปเอาน้ำท้ายเรือ ทำท้ายเรือจะกินแล้วก็ได้คุยกันตรงนั้นเนี่ย อืม
คุยบริเวณนั้นพอสักพอเห็นว่าเย็นแล้วก็เลยจะกลับอ่า
ก็เลยก็เดี๋ยวติดเครื่องเพราะมันเป็นป่าบัวพายมันก็ลำบาก
ก็เลยพายออกไปด้านนอกนิดหนึ่งแล้วก็ติดเครื่อง
พอติดเครื่องประมงเข้ามาพอดี ก็คือเราก็จะกลับเนี่ย
โดยที่คุณเทียนก็ทิ้งเรือตัวเองไว้ที่เดิม
ก็เดี๋ยวค่อยมาใหม่อะไรอย่างนี้ประมาณนั้นใช่ไหม
ก็กลับเรือของหลานดีกว่าครับไอ้ตอนที่บอกว่าอยู่กันเนี่ยฮะ
แล้วจุดที่เขาห้ามจับสัตว์น้ำที่ว่าเป็นจุดห้ามลักลอบมาจับสัตว์น้ำอะไรพวกนี้
มันมันต้องผ่านไหมเราต้องผ่านไหม ผ่านได้ครับผ่านได้ตลอด
ผ่านได้ครับแต่เขาห้าม ห้ามทำการประมงอย่างเดียว อ่า
ก็คือขับเรือผ่านได้ ถ้าขากลับจะกลับก็ต้องผ่านจุดนี้ ครับผม
ครับผม ก็ถ้าถ้าผมอยู่ด้านนอกก็จะไม่ผ่าน ผ่านไหม
เพราะบ้านผมจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับครับถ้าถ้าเข้ามาด้านในมาซื้อของอะไรมันก็ผ่านตามปก
แต่ตกลงก็คือวันนั้นไม่ได้ไปไม่ได้ไปจับปลาไม่ได้ไปทำประมงใช่ไหม
นั้นคือแค่ไปหาอะไรกินกัน ไม่ได้ไปจับในเขตหนึ่งที่เป็นเขตห้ามจับ
คือเขตหนึ่งเนี่ยไม่ได้จับแน่นอนเขตห้ามจับ ไปหาในเขตอื่นที่เขาอนุโลม
ไปหาในเขตอื่นแล้วก็มาเจอกัน อ่า พอกำลังจะกลับปุ๊บ ครับ
ติดเครื่องเรือหางยาวใครเป็นคนขับฮะ ผม
คุณเนมเป็นคนขับ อืม เกิดอะไรขึ้น ครับผม พอผมขับเรือออกไป
เจ้าหน้าที่ประมงเขาออกมาจากปากคลองพอดีศูนย์ของกรมประมงครับ
ขี่เรือมาก็เร็ว อ่าเรือแมคคุรี่ เขาเป็นเรืออะไรฮะ
เรือสองร้อยแรงเรือแบบเรือทะเลสีน้ำเงินเรือลำใหญ่
เป็นเรือแบบตรวจการอะไรพวกนี้ เรือตะเวนลาดตระเวน เรือตรวจ
ว่าใครมาลักลอบจับสัตว์น้ำอะไรหรือเปล่า อ่า นั่นแหละครับ
แล้วเจอแล้วยังไง เจอแล้วพอดีเขาก็พุ่งตรงมาทางผม
มากี่คนฮะสองคนครับเจ้าหน้าที่ประมงคลแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจคน
เจ้าหน้าที่ประมงเป็นคน ขับเรือซึ่งก็จะอยู่ข้างหลัง ขับเรือ
ด้านด้านข้างด้านข้างขวามือ ครับ เขานั่งคู่กันเหรอ
คู่กันครับจะมีแบบเก้าอี้อย่างนี้นะ นั่งคู่กัน
ทางอย่างนี้แล้วก็จะมีกระจกบัง เวลาเจ้าหน้าที่ชุดประมงเขาไปตรวจ
อันนี้เขาต้องประสานมีตำรวจประจำเรือไปด้วยหรือยังไงมันไม่ไม่จำเป็น
แต่วันนั้นเขาประสานขอตำรวจไปด้วยคือทุกทีก็เขาจะไปลาดตะเวนของเขากันเอง
ครับแต่ครั้งนั้นเขาขอตำรวจไปด้วย อ่าซึ่งตำรวจที่เรากำลังกล่าวถึงก็คือ
ร้อยตำรวจเอกขจรศักดิ์มณีพงศ์ปัจจุบันเนี่ยทำหน้าที่อยู่สภ.เมืองนครสวรรค์
แต่เมื่อ วันเกิดเหตุก็คือ ยี่สิบแปด มีนาคม สองห้าหกศูนย์ ตอนนั้นยังเป็นร้อยตำรวจโท
ครับ ร้อยตำรวจโทขจรศักดิ์นะฮะเป็นรองสารวัตรอยู่ที่สพนปริง
อ่าครับผม ครับผมให้หยุด ผมก็ผ่อนคันเร่งแล้วก็หยุดเรือ ผมผ่อนคันเร่งก็หยุดเรือหมายถึงให้หยุดเรือ แล้วเราหยุดไหม อืม
แต่นี่มันเกิดไวมากพอผมผ่อนคันเร่งแล้วก็หยุดเรือท่านก็ยิงเลย มันมันเกิดไวมากครับ ครับผมตะโกนอย่างเดียว ไม่ถามอะไรเลยเหรอ
คือบอกให้หยุดพอหยุดปุ๊บยิงเลยอย่างเงี้ยเหรอ ใช้อะไรใช้ปืนอะไร ครับผม ปืนลูกซองยาว
ยาว เขาอยู่ทางด้าน ครับผม อ่าอยู่ทางทางทางด้านซ้ายของคนขับประมง อ่า
ซ้ายของคนขับ อ่าเขาก็ยกขึ้นมาอย่างเงี้ย ทางขวาผม ครับผม
แล้วยกขึ้นมาแล้วก็ยิงใส่ผมหนึ่งนัดครับผมตอนนั้นอ่า
เรือหางยาวคุณเทียนก็ต้องอยู่ข้างหลังสิ ไม่ไม่ไม่อยู่หลัง มันจะเยื้องกัน
มันจะเยื้องกันหน่อยเดียวครับทะแยงถึง ไม่ใช่เรือมันกำลังแล่น
ทั้งสองคนที่นั่งในเรือหางยาวอะครับเรือหางยาวอ่านั่งนั่งข้างหน้า
ข้างหลังกันหรือว่าอย่างเรือลำนู้นเขานั่งคู่กัน
เรือลำนู้นเขานั่งคู่กันใช่ไหมอันนี้ก็ต้องอยู่หัวเพราะไม่ได้ขับ
ครับ ส่วนคุณเดียนขับอยู่ข้างหลัง เพราะฉะนั้นพอเขายิงใส่เข้ามาก็ต้องโดนที่ ครับผม
ครับผม ครับผม ครับ เข้าหลังก่อน ใช่ไหม กระสุนเข้าเข้าที่ข้างหลัง
ครับผม ครับผม อ่า หนึ่งนัด เออโดนตรงไหนบ้าง โดนโดนตรงไหนบ้าง
ด้านข้างข้างหลังแต่ฝั่งขวาเนี่ยครับแล้วก็เป็นด้านหัวไหล่ ผมเห็นในรูปที่บาดเจ็บ
อยู่ครับผมก็คือโดนสามจุดอะนี่เดี๋ยวน่าจะมีภาพอินเสิร์ตให้นะฮะ
แต่ว่าถ้าดูจากภาพนี้เนี่ย มันเป็นลูกซองที่เป็นลูกปลาย
ครับมันก็เลยกระจายเนี่ยครับท่านผู้ชมครับเข้าหลังเข้าแขนด้วย
ครับ อ่าตรงข้อศอกแล้วก็ต้นแขน ได้รับบาดเจ็บ ครับ
พอยิงเสร็จปุ๊บ ถูกยิงครับตอนนั้นรู้เลยไหมว่าเราเราโดนแล้ว
โดนยิงครับรู้เลย ว่าโดนยิงรู้สึกเลยรู้สึกเจ็บที่แผลแล้วขัด มันรู้สึกเลยไหม
เริ่มขัดแล้วก็ตะโกนเจ้าหน้าที่ว่าว่าผมถูกยิง ตะโกนว่ายังไง
ก็บอกว่าผมถูกยิงแล้วก็บอกกับหลานว่าไวบอมกูถูกยิงไง ตะโกนดังเลยเหรอ
เลยครับดังเพื่อจะบอกใครบอกบอกเจ้าหน้าที่ด้วยแล้วก็บอกบอกน้องน้อง
ที่มาด้วยเออน้องน้องที่มาเขาอยู่ห่างไหมอ่าอีกลำของเรืออ่า
เรือที่ว่าจอดกันอยู่เป็นกลุ่มอะไร ครับผมมีมีลำนึงไม่ห่างกัน
ห่างกันประมาณสักสิบเมตรอยู่แค่นี้เนี่ย แสดงว่าเขาก็ต้องเห็นกันหมดสิ
เห็นหมดครับเพราะว่าคอเคลียร์มาด้วยกัน อืม เขาตะโกนผมถูกยิง ครับ
มองหน้าเขาไหมเจ้าหน้าที่ มองไปที่เรือเขาเลย ครับผมว่ามอง ครับผม
เขาก็เขาก็บอกว่ากูไม่ได้ยิงมึงเขาก็พูดอย่างนั้นยิง
แล้วผมก็ผมก็เลือกเสื้อเลือกเสื้อให้เขาดูดูบาดแผล
เพราะเลือดมันไหลอยู่ตอนนั้นเลือดไหลซึมอยู่
แล้วเขาก็ตบตบไปที่แผลผมตบด้วยเหรอครับผมเขาก็ปาดปาดไปมาว่ากูไม่ได้ยิงมึง
แสดงว่ามาเทียบกันอย่างนี้เลยเหรอ ครับหลังจากเกิดเหตุโดนยิงแล้วเนี่ย
เขาก็เทียบ ไม่ได้ยิงเหรอ กูไม่ได้ยิงมึง ครับเขาบอกเขาไม่ได้ยิง
พอพอเขาเห็นบาดแผลผมผมก็เงียบแล้วเขาก็เงียบเลยนะ
ยืนเฉยเจ้าหน้าที่เฉยแล้วค่อยวินวินเรือของเขาออกไป
วินก็คือค่อย ค่อยๆถอย อ่าค่อยๆถอยหลัง ครับผม
เลยผมก็ตอนนี้ผมก็คานไปที่กลางเรือว่ามันมันขัดแล้วว่าโดนยิง
ไม่ไหวแล้วขับขัดอันนี้ว่าบอกให้บอมบอกไอ้บอมแล้วก็ตะโกน
บอมก็ตะโกนของ ครับผมแล้วก็ตะโกนให้อ่า บอมก็คือจตุรงค์
หลานฝั่งโน้นพวกฝั่งโน้นอีกคนบอกพาไปโรงพยาบาลให้พาเข้าฝั่ง
ตอนนั้นจตุรงค์ตอนที่เขายิงปึ้งมาแล้วเข้าที่ลุงเราเนี่ย
รู้สึกยังไง ก็ตกใจครับ ก็ไม่คิดว่าเขาจะยิงเหมือนกัน
พอผมก็เห็นพอเขาตะโกนผมก็หันไปดูแล้วครับว่า
เห็นเขาถือปืนมาแล้ว ถือมา พอเขาตะโกนบอกให้หยุดเขาเขาก็ยิงเลยครับ
แผลเสร็จบอกว่าไม่ได้ยิง เขาก็ถอยเรือแล้วก็ไปเลย
ครับผมลอยลำรอชะลอดูอยู่แต่อยู่ห่างครับดูอยู่ห่างยังดู
อีก แล้วก็ไป แล้วเราสองคนก็เลยไป ครับยังดูอยู่ห่างๆแล้วก็ค่อย ครับ
ก็เลยให้ให้หลานอีกลำนึงลากเรือเข้าฝั่ง ไปโรงพยาบาล
เข้าฝั่งไปขึ้นไปแล้วก็โทรหา ปอเต็กตึง หากู้ภัยครับ
โทรหากู้ภัย และให้นำส่งโรงพยาบาลครับนครสวรรค์
เดี๋ยวผมจะสรุปเรื่องตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวช่วงหน้าจะได้มาต่อว่า
คดีไปยังไงต่อแล้วคืบไม่คืบยังไงหลังจากนั้น
คุณเทียนก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลรักษาตัวอยู่ห้าวัน
แล้วก็ออกมาจากโรงพยาบาลครับก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจ
ครับเพราะว่ามายิงเราครับแต่กลับถูกตำรวจแจ้งความกลับ
ครับ เนี่ยนะฮะมันเป็นปัญหาตรงนี้นี่แหละ
ท่านผู้ชมครับสาเหตุอะไรยังไงก็ไม่รู้อยู่ดีถูกยิง
ยืนยันว่าไม่ได้ลักลอบจับสัตว์น้ำ ครับผมวันนั้นไม่ได้จับ
ไม่มีการตรวจค้นจับกลุ่มอะไรก่อนเลยถามอะไรก่อนเลยไม่มีการซัดยิงเลย
ครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับทุกผู้ชมครับว่า
แล้วพอมีการฟ้องร้องระหว่างสองฝ่ายเกิดขึ้นเนี่ย
แล้วเกิดอะไรยังไงต่อนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
คุณผู้ชมครับเรารู้ที่มาที่ไปของเรื่องแล้วนะฮะ
ทีนี้มาไล่กันเรื่องของคดีหลังจากที่คุณเทียนเข้าโรงพยาบาลเพราะถูกยิง
ออกจากโรงพยาบาลมาก็ไปแจ้งความเพื่อเอาผิดกับตำรวจที่ยิงใส่นะครับ
ที่แจ้งความเอาไว้ก็คือเรื่องของการพยายามฆ่ากับปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ

ใช่ไหมฮะขณะที่ฝั่งของตำรวจเขาก็แจ้งความกลับเหมือนกัน
หลังจากทราบว่าทางนี้แจ้งความดำเนินคดีเขาเขาก็มาแจ้งความกลับ
ภายหลังว่าทางนี้พยายามฆ่าเขาโดยใช้หางเสือเรือ
ใช้หางเสือเรือคือที่เขาแจ้งเนี่ยมีสามข้อหาใช่ไหมทนายรณรงค์มีร่วมกันลักลอบทำประมงละ
ก็คงจะหาว่าไปทำประมงไปจับปลาในที่ที่เขาห้ามจับ

ร่วมกันต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน

บอกให้หยุดแล้วจะหนีหรือเปล่า
ร่วมกันพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน

ซึ่งตรงนี้ตำรวจบอกว่า ตอนที่ลุงเทียนบอกว่าจะหยุดเรือหางยาวใช่ไหม

การอยู่เรือหางยาวมันต้อง ต้องยกหางเสือ ที่มันเป็น ก็ยกเหนือน้ำนิดนึง มันเป็นเรื่องปกติที่

คือถ้าจะหยุดเรือหางยาวต้องยก ครับ ต้องยกขึ้น ครับ
ซึ่งเขาบอกว่าไอ้เนี่ยยกขึ้นมาเพื่อจะพยายามฆ่า คือยกขึ้นมาเพื่อจะไปตัดคอ
ใช่ อ่าอันนี้เขาแจ้งสามข้อหานะครับตรงนี้แล้วก็ทางตำรวจ
ช่วงเวลานั้นนะครับก็เคยแถลงไปครั้งหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตอนที่เป็นข่าวช่วงปีหกศูนย์นะครับ โดยร้อยตำรวจโทขจรศักดิ์นะ
ขณะนั้นบอกว่า ขอความเป็นธรรมด้วยยืนยันว่าทำตามขั้นตอนของกฎหมาย
ไม่ได้หวังทำร้ายใครที่ยิงไปแค่ต้องการจะหยุดเรือที่กำลังจะขับหลบหนี
และต่อสู้การจับกลุ่ม ถ้าหวังเอาชีวิตคงไม่ใช้ปืนลูกปลายในการทำหน้าที่
แค่ต้องการจะจับกลุ่มเท่านั้นนี่ ชี้แจงไว้เท่านั้น ครับ
แล้วเคยคุยกันไหม ตั้งแต่เกิดเหตุ ไม่เคยคุยเลย ไม่ครับ ไม่ไม่ไม่เคยคุยครับ ครับ
เคยเจอหน้ากันอีกไหมหลังจากยิงกันวันนั้น เหรอ ไม่เจอเลยครับ ครับ
เห็นบอกมีข่มข่มขู่อะไรมีไหม ก็มีเกิดเรื่องใหม่ๆก็มีการพูดด้านนอก
แถวรอบบ้านมั่ง แต่ไม่ได้มาคุยไม่ได้มาคุยโดยตรงไม่ได้มาคุยโดยตรง
ตะเวนก็เทียวบอกว่าเดี๋ยวจะจับให้ติดคุกให้หมด
คือสิ่งที่ผมกำลังสงสัยที่สุดในขณะนี้ก็คือว่าณขณะนั้นน่ะ ยิงทำไม
คืออันนี้ผมหลายคนเขาก็สงสัยว่ายิงทำไมแม้แต่ประมงเองก็ยังงงว่ายิงทำไม
ประมงคนที่เป็นชุด ที่ที่ขับไปด้วยกันก็งงว่ายิงทำไม
เพราะว่าปกติเขาไม่เคยยิงชาวบ้าน
คือถ้าเขาจะตรวจจับ เรือที่ต้องสงสัยว่าไปลักลอบจับปลาจับสัตว์น้ำในที่ห่วงห้ามหรือเปล่า

คือวิธีการจับกลุ่มเนี่ยคือก็ต้องทำตามว่าข้อหาที่มาจับเป็นข้อหาอะไร
ถ้าเป็นข้อหารักรอบจับสัตว์น้ำซึ่งมันไม่ใช่ข้อหาอุชกันร้ายแรง
ไม่ได้ใช้เครื่องช็อตปลาอะไรพวกนี้นะ
เขาก็ไม่ได้บอกว่ากฎหมายไม่เคยให้ให้ให้อำนาจเจ้าที่ในการยิงสกัด
คือเต็มที่ก็คือขับเรือลำใหญ่ของเขาเนี่ย ครับ
ปาดหน้าเรือเรือหางยาวให้คว่ำเลย
ต่อให้ลักลอบจริงมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ผิดกฎหมายจริง

ไม่งั้นเด็กที่ไหนขี่มอไซค์ผ่านด่านตำรวจควักปืนยิงได้เหรอ
อันนี้ก็วิธีเทียบแบบเดียวกันเลย

อ่า คุณก็ไม่มีสิทธิ์ยิงเขา

คุณเทียนเนี่ยถึงขั้นเอาเรือหางยาวเมื่อวานไปกองปราบใช่ไหม

ไอ้ที่เขาเข้าใจว่าเรายกหางเสือเรือเพื่อจะไปทำร้ายเจ้าหน้าที่เนี่ย

ดูเหมือนยกสูงแต่พอไปอยู่ในน้ำเนี่ยมันไม่สูงเลย
กาบเรือของเจ้าหน้าที่ประมาณเมตรหนึ่งจากพื้นน้ำ
แต่ตัวหางเสือเรือยกได้แค่ประมาณหนึ่งฟุต

มันขึ้นตรงขยับได้นิดเดียว
มันไม่ใช่ดาบสมุไรจะไปฟันตำรวจได้แบบนั้น
ครับคือยืนยันว่าวันนั้นเราแน่นอนเราไม่ได้ไปลักลอบจับสัตว์น้ำในที่ห่วงห้าม
ไม่ได้หนีด้วย กำลังหยุด แต่ถูกยิงใส่เลย ครับ ครับ ครับ
ทีนี้มาไล่เรื่องข้อหาเอาที่เราแจ้งเขาก่อน
ไปถึงไหนยังไงฮะคือแจ้งอะไรบ้างด้วย
ก็มีปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบณขณะนั้นณขณะนั้น
แล้วก็พยายามฆ่าเพราะว่าใช้อาวุธปืนยิง
พอไปแจ้งความในโรงพักหนองปิงก็โรงพักเดียวกันนะครับ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวก็ต้องตั้งเป็นข้อหาพยายามฆ่า
ท่านผู้ชมครับก็คือพันตำรวจโทวันนพสมจินตนากุลนะฮะอ่าเผอิญท่านไม่สะดวกที่จะ
ได้คุยด้วยในรายการในช่วงเวลานี้นะครับแต่ให้ข้อมูลบอกว่า
คดีของในเทียนเหลืองวิเศษเนี่ยตอนนี้อยู่ในชั้นของคณะกรรมการ
ที่กำลังพิจารณากันอยู่ กรรมการก็กำลังประชุมกันอยู่เป็นระยะ
ถ้ามีมติอะไรออกมาจะแจ้งให้ผู้ถูกกล่าวหาได้ทราบ
แล้วก็จะดำเนินการต่อไป ก็เท่ากับว่ายังไม่มีมติ
แต่ปรากฏว่าคดีที่เขาบอกว่าเรายกหางเสือเรือพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่
ขณะปฏิบัติหน้าที่เนี่ย อายการผ่านตำรวจผ่านอายการผ่านศาล

คดีที่ร้อยตำรวจเอกขจรศักดิ์นะแจ้งข้อหา คุณเทียนและ หลานชายคุณจตุรงค์

ข้อหานะครับ ร่วมกันลักลอบทำประมงร่วมกันต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน
ร่วมกันพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน อายการสั่งฟ้อง

แต่ไปถึงชั้นศาลศาลไม่รับฟ้อง
ไม่น่าจะมีหลักฐานเกี่ยวข้องว่าเป็นข้อหาพยายามฆ่าได้

แต่ว่าในระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็ต้องเตรียมไปคนละสองแสนเจ็ด เพื่อเตรียมประกันตัว

ทีนี้พอของคุณเทียนขึ้นศาลปุ๊บ
สารท่านพิพากษาแล้วใช่ไหมฮะ
พิพากษายกฟ้องในเรื่องของข้อหาต่อสู้ขัดขวาง

สารอุทธรณ์ก็พิพากษาเหมือนกับสารชั้นต้น ครับ
เมื่อวันที่สิบเมษายนก็คือศาลเนี่ยตัดสินในคดีของเขาเนี่ยเสร็จหมดแล้วเนี่ย

มันยื่นดีการ์ไม่ได้แล้วด้วยกฎหมายตัวใหม่

เพราะว่ามันมีการแก้ไขกฎหมายเมื่อปีหก

คือในพื้นที่ทั้งหมดในบึงบรเพชร
เขาห้ามห้ามทำประมง ครับ ครับ อ่าคือทั้งหมดเลย ไม่ได้แบ่งเป็นโซนละ
แต่ไอ้วันเกิดเหตุมันเป็นโซน แต่ว่าไอ้ที่ตลกกว่านั้นก็คือ
ระหว่างการทำสำนวนเนี่ยเจ้าหน้าที่ประมงเองก็ไม่รู้ว่ามัน
มีการประกาศใช้กฎหมายตัวนี้อืม ก็เลยต้องรับสารภาพข้อหานั้น
ใช่ครับ ก็ปรับคนละหมื่นนะครับปรับคนละหมื่น ข้อหานั้นโดนลงโทษยังไงบ้าง
ก็เอาเป็นว่าคดีที่ตำรวจฟ้องเราเนี่ยจบแล้ว แต่ของเรายังอยู่ในชั้น จบแล้วครับ
คณะกรรมการพิจารณาของปปท ครับ
เมื่อวานเลยไปกองปราบ เพื่อ ใช่ครับ เพื่อดำเนินคดีในเรื่องของแจ้งความเท็จ
ที่ทางตำรวจมาแจ้งว่าทางนี้พยายามฆ่าแล้วก็เบิกความเท็จต่อสาร
ขอให้ทางกองปราบปรามเนี่ยดำเนินคดีแทน
ครับแจ้งความร้อยตำรวจเอกขจรศักดิ์ แจ้งความเท็จ ครับ
ครับระเบิดความเท็จคือถ้าเขาไม่แจ้งมา
เราก็ไม่ต้องไปสู้ในศาลไม่ต้องเสียหายขนาดนี้
เพราะนั่นน่ะคืออยู่ที่ปปทครับอ่าแล้วกองปราบว่ายังไงฮะ
กองปราบก็ต้องรอเสนอผู้บังคับบัญชาสั่งการตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไป
ถ้าไปทางกองปราบต่อได้เนี่ย จะเป็นลักษณะแบบไหนต่อทนายรณรงค์
จะเป็นเรื่องของข้อหาแจ้งความเท็จกับ

จะได้ส่งไปที่อายการเผลอจะไวกว่าคดีที่เมื่อสองปีที่แล้วอีก
อันนี้คือเพื่อเอาผิดในการทำหน้าที่
เอาผิดไม่ใช่หน้าที่ครับไม่เกี่ยวกับหน้าที่เป็นเรื่องของการแจ้งความ
เป็นเรื่องของการแจ้งความ

เพราะงั้นเรื่องนี้จะไม่ได้ส่งไปที่ปปทแล้วมันจะส่งตำรวจอายการแล้วก็ศาลเลย
ก็คือมันก็สืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ในวันนั้นนั่นแหละ ครับ
แต่ตรงนี้ถ้าทางคดีอาญาไปต่อได้แล้วมีผลอะไรออกมาเนี่ย
มันก็จะไปถึงเรื่องของสิ่งที่ทั้งสองคนนี้เขาต้องสูญเสียไปในช่วงเวลาสองปี

มันเป็นยังไงบ้างสองปีที่ผ่านมาตั้งแต่วันนั้นเลยที่ถูกยิงเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นบ้างกับชีวิต
มันก็รู้สึกไม่เป็นธรรมนะ
ผมออกไปหาปลาตอนเย็น
ตอนเช้าก็ไปเก็บกู้แล้วก็โดนยิง ด้วยอาวุธปืน
และโดนตั้งข้อหาพยายามฆ่าเนี่ย
ก็รู้สึกประชาชนสู้ยาก
ก็ต้องพอมีคดีความแล้วก็จากจนอยู่แล้ว

จะต้องเดินขึ้นศาลหาเงินหารักทรัพย์
ประกันตัวสี่หมื่น
ไม่มีหลักทรัพย์เข้าท่านทนายก็ช่วยเต็มที่
เที่ยวเอาไปทำหน่วยงานกระทรวงยุติธรรม
ทุกอย่างที่ท่านทำให้แต่ก็ไม่มีการอนุมัติ
พอไม่อนุมัติแล้วก็ได้ปรึกษาท่านว่าท่านจะทำไงดี
ท่านก็บอกว่าก็ต้องติดคุกระหว่างพิจารณาคดี

ก็ถ้าผมติดคุกมันคดีทุกอย่าง
ใครจะเป็นคนเดินล่ะใครจะไปติดต่ออะไรมันก็ลำบาก

ต้องหารักทรัพย์พอดีเพื่อนได้ดูข่าว
ก็คงจะเป็นติดตามท่านด้วย

ช่วยทั้งเงินทั้งอะไรเนี่ยคุยได้หลาย
ในนั้นเสียดอกเท่าไหร่ก็ช่างเอามา
๒๗๐๐๐๐๐ครับ

ถ้าไปชั้นอุทธรณ์ท่านก็บอกว่าเตรียมหลักทรัพย์

แสนแปดนะชั้นอุทธรณ์หนักกว่าเก่าเข้าไปอีกครับ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าชะตากรรมการต่อสู้แต่ก็ในใจก็นึกถึงเสมอ
นึกถึงเสมอว่าเพราะว่าผมได้แถลงต่อสารตั้งแต่สารท่านต้นแล้ว
ท่านก็เมตตาเรื่องการยกหางเสือเรือเนี่ย
ไม่ได้มีเจตนาศาลท่านเมตตา ก็ให้อิสรภาพผมมาชั้นหนึ่ง
แล้วพอถึงชั้นอุทธรณ์ก็ต้องเตรียมอีกสี่แสนแปด
และสี่แสนแปดต้องวัดดวงครับ
ต้องให้กู้ก็เที่ยวหาตะเวนถ้ามันก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุด
คือครอบครัวก็ไม่ได้มี ไม่ไม่มีครับตอนนี้ตอนนี้ยังใช้หนี้เขาอยู่เลย
ถ้าถามว่าถ้าใช้หนี้มันทันไหมไม่ทัน

คือเราพ้นคดีศาลท่านก็คืนหลักประกันมานั่นแหละ

เราก็ต้องเอาเงินต้นไปให้เขานั่นแหละ

เสียเลยครับมันเสียเลยครับ

ก็สี่หมื่นตอนนั้นก็สองคนก็หลายหมื่น
แต่ว่าท่านอย่างคุณจตุรงค์นี่ก็ไม่ต้องอะไรมาก
เพราะว่าสารท่านเมตตาก็คือไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
แต่ท่านเขาเสียไปแล้วไง
เพราะว่าทั้ง ศาลมองว่าไม่นั้นแล้วประกันก็คือ อายการสั่งท่านสั่งฟ้องไง

คือร่างมาฟ้องแล้วก็ต้องเสียเลยครับ ต้องเสียเลย

ใจ ทุกอย่าง ครับ ใจแล้วก็รักษาตัวสองเดือนก็ ก็มันขัด
ก็คอยเที่ยวบางทีก็

การต่อสู้สองปีอิสรภาพสองปีเนี่ย
มันก็หนักหนาอยู่สำหรับประชาชน
แต่ก็ยังเชื่อเสมอในความยุติธรรม
คุณจตุรนครับรู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็มันก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ
เพราะผมก็ไม่ได้ทำอะไรผิด
แต่ก็ต้องกลับมาต่อสู้

ครับ พยายามฆ่าเจ้าพนักงานนี่
ในช่วงเวลานั้นเรารู้สึกยังไงจตุรงค์ว่า
โอ้โหชีวิตเราต้องโดนข้อหาอะไรขนาดนี้

หลุดคดีหมดแล้วเพียงแต่ว่า
นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับว่า

คนสองคนต้องอยู่ในสภาพ

มันจะชดเชยเยียวยาอะไรกันได้บ้างเนี่ยนะ

ครับก็ทางกระทรวงท่านท่านไม่พิจารณาเยียวยาคดีกรณีนี้
เพราะว่าในเอกสารท่านบอกว่าพฤติกรรมไม่เหมาะสม

ว่า พฤติกรรมเหตุแห่งคดี

นะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับทุกผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้
นั่งคุยกันช่วงรอพักโฆษณาเนี่ย

ไม่ได้เสียแค่เงินที่ต้องหามาประกันตัวนะ

ไม่ได้เสียแค่ความรู้สึกทางจิตใจว่า

ถูกยึดเพราะสืบเนื่อง
เหตุแห่งคดีที่ต้องรับสารภาพเรื่องการลักลอบไปจับสัตว์น้ำ

พอคนสองคนถูกเจ้าหน้าที่เข้ามาจับกลุ่ม

แล้วก็ไม่ได้ปฏิบัติตามขั้นตอนแล้วก็ยิงใส่ตามที่สองคนนี้ได้แจ้งข้อหาไว้

คุณเทียนและจตุรงค์ที่เป็นหลานจะต้องขึ้นศาล
ต้องรักษาตัวซึ่งจำค่ารักษาไม่ได้ต้องถามภรรยา
แต่ว่าจ่ายเองแน่นอนที่ถูกยิงนะครับ
ขึ้นศาลในชั้นต่างอันนี้เรายังไม่นับค่าเดินทางที่ต้องไปพบตำรวจ
แต่ว่าต้องใช้เงินประกันตกคนละสองแสนเจ็ดใช่ไหมฮะ
ซึ่งทั้งสองไม่ได้มีเงินมากมายขนาดนั้น ก็ต้องไปเช่าหลักทรัพย์ ครับ

คือการเช่าหลักทรัพย์เนี่ยจะมีบริษัทประกันที่ศาลแต่ละจังหวัด
แต่ละพื้นที่ท่านให้อนุมัติให้มาทำได้
โดยสารดีการท่านวางข้อกำหนดเอาไว้ว่าให้บริษัทที่เช่าหลักทรัพย์เนี่ย
เรียกเก็บเงินประมาณ เจ็ดถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าหลักทรัพย์เท่านั้น
อย่างเช่นถ้าแสนนึงเต็มที่ก็คือหมื่นสาม
แล้วก็พอคดีสิ้นสุดก็จะคืนให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือหลักทั่วไป

ครับ เพราะฉะนั้นเมื่อสองคนนี้ไม่มีเงินสดก็ต้องไปเช่าหลักทรัพย์
ถูกต้องครับ ก็เสียไปเลย
ครับ ตกคนละ

ไม่งั้นก็ไม่ได้มีเงินประกันตัวเพราะเขาเขาก็เอาหลักทรัพย์ของบริษัทเขาแหละไปประ
แกมีรายได้จากการหาปลา แกมีรายได้จากการหาปลาแล้วเอามาขายในตลาดน่ะ
คือรายได้ทั้งคู่เลยใช่ไหมอาชีพนี้คือเลยนะครับซึ่งทุกวันนี้ทำไม่ได้แล้วนะในบึงพลเพชรใช่ไหม
ก็ทำได้อยู่ ครับผมยังมีจุดที่เขาให้ทำได้อยู่ใช่ไหม
ทีนี้น้องจตุรงค์ เมื่อต้องรับสารภาพในคดีลักลอบจับสัตว์น้ำ
ครับเรือหางยาววันนั้นนั่นแหละครับที่ไปกับลุงเทียนจะกลับบ้านเนี่ย
ก็เลยต้องถูกยึดไป นี่คือเรือของเราเองเลยไหม ครับ ครับ
ใช้ทำมาหากินเลยครับ ราคาเท่าไหร่ ก็เรือก็ประมาณหมื่นหมื่นห้าครับ
แล้วก็เครื่องเครื่องยนต์นี่ประมาณสองหมื่นครับ สามหมื่นห้า สามหมื่นห้า
แต่วันแต่วันนั้นคือเครื่องยนต์พังแล้วนะพอลูกปืนเข้าไปเต็มเลย
เอาลูกปลาย ลูกปลายเข้าไปอยู่ในเครื่องเต็มเลย นอกจากเข้านี่สามนัดเข้า
ที่เหลือเข้าเครื่องยนต์หมดเลย ครับ แต่ต่อให้ไม่พังก็ถูกยึดอยู่ดี
เท่ากับวันนี้สี่หมื่นบวกค่าเรือและเครื่องสามหมื่นห้า
โดนไปเจ็ดหมื่นห้าครับนี่สี่หมื่นกับค่ารักษาตัวด้วยครับ
ใช่ไหม คดีสุดท้ายปลายทางเนี่ย
นอกจากที่คุยเมื่อสักครู่นี้ก็คือฟ้องเอาผิดทางกองปราบ ครับ
กับคนที่ก่อเหตุตำรวจที่เจอกันในวันนั้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
เกี่ยวกับการ อะไรนะที่ฟ้องกองปราบ แจ้งความเท็จ
ความเท็จเบิกความเท็จ แล้วในส่วนของการที่จะเรียกร้องอะไรคืนมาได้บ้าง
สำหรับสองคนนี้มันจะเป็นยังไงก็ต้องรอให้สักคดีหนึ่งเนี่ยขึ้นสู่ศาล
แล้วเราก็ใช้สิทธิ์ทางกฎหมายในการเข้าเป็นโจทย์ร่วมกับทางพนักงานอายการ
แล้วก็ขอเรียกค่าเสียหายไป เราเสียไปเท่าไหร่แล้วก็เรียกไปเท่านั้น
อืม แต่ว่าทางกองทุนของกระทรวงยุติธรรมท่านบอกว่าไม่ ไม่เข้าเกณฑ์ ไม่ ไม่เข้าเกณฑ์
ท่านเขียนมาสั้นว่าพฤติกรรมไม่เหมาะสม อาจจะมองจากคดีหรือเปล่า
อาจจะมองจากคดีว่าเข้าไปหาสัตว์น้ำในพื้นที่ มันก็เลยไม่สามารถช่วยได้

คดีไหนจะไปเร็วสุด ผมยังเชื่อว่าคดีที่ปปทก็น่าจะไว
ครับ เราก็เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ปปทมีคำสั่งฟ้องเร็วๆกับ
คดีที่ไปแจ้งที่กองปราบก็หวังว่าอันนี้ก็จะไม่ช้าไปกว่า

เพราะไม่งั้นเนี่ยมันเหมือนกับกลายเป็นว่าเราโดนยิงแล้วหน่วย
งานรัฐภาครัฐคุ้มครองเราไม่ได้เลยผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่อง
ใหญ่ในแง่กระบวนการยุติธรรมมันคือการเลือกปฏิบัติ มันกลายเป็น
ว่ากฎหมายเนี่ยการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันมุ่งคุ้มครอง
เจ้าหน้าที่รัฐจนกระทั่งประชาชนถูกละเมิดสิทธิ์เนี่ยไม่มีกฎหมายมา
ดูแลอืมผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ คือนอกจากฟ้องกันทาง
กฎหมายแล้วเนี่ยได้พยายามเสาะแสวงหาคำตอบกันไหมฮะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น เขายิงเราทำไมอะไรทำ
ทำไมต้องยิงอะไรอย่างนี้ คนขับเรือไปเขายังบอกว่าเขาก็ไม่คิดว่าจะยิงเลย
เจ้าหน้าที่ประมงที่ขับเรือไปด้วยเขายังไม่คิดว่าจะยิงเลย
ครับ มันเกิดอะไรขึ้น มันไม่มีคำตอบอะครับ
เพราะว่าเรื่องนี้เขาก็อ้างแค่ว่าเราเห็นเรายกหางเสือเรือก็เลยป้องกันตัว
อืม ที่เขาเบิกความในศาลก็คือเขาจะไปคว้าคอเสื้อทางนาเทียน
ครับแล้วทางนี้ยกหางเสือเรือใส่เขาอ่า
แล้วเขาก็เลยยิงเพื่อป้องกันตัวนี่คือที่เขาอธิบาย
ครับเหตุผลที่เขายิง ทุกวันนี้ตำรวจในนี้ก็ยังทำทำ
งานอยู่ใช่ไหมตอนตอนที่ยิงนายนาเทียนเนี่ยเป็นร้อยตำรวจโท
ปัจจุบันเนี่ยเลื่อนยศเป็นร้อยตำรวจเอก ไป อืม
นายรณรงค์เจอเยอะไหมฮะ ก็เจอเยอะนะครับ
แต่ส่วนใหญ่จะไม่เจอในกรณีที่เจ้าหน้าที่รัฐแจ้งความดำเนินคดีกลับ
ไม่ค่อยเจอเพราะมันไม่ค่อยมีใครอยากไปมีเรื่องกับเจ้าที่ตำรวจหรอก
ครับ ถ้ามีเรื่องมันก็มันก็ลำบากส่วนใหญ่คนเลือกถ้าเลือกได้เขาก็ไม่อยากดำเนินคดีกับตำรวจเลย อืม
คือมันเป็นเป็นเหตุแห่งต้นทางของกระบวนการยุติธรรมอะเนาะ
ใช่ครับแต่ว่าประเด็น ใช่ครับแต่ประเด็นนี้คือการจับกลุ่มเนี่ยมันเกินมันเกินกว่าเหตุ จุดเริ่มต้นมันคือการจับกลุ่มใช่ไหม
นี่คือจุดหนึ่งที่เราก็เรียกร้องว่าคือมันดูด้วยข้อกฎหมายว่าจะคุณจะสำคัญผิดหรืออะไรยังไง
มันมีแนวตัดสินสารดีกาเยอะว่าการยิงอย่างนี้มันยิงไม่ได้
แต่เราก็ไม่เข้าใจก็คือทำไมกระบวนการในการเอาผิดมันถึงใช้ระยะเวลานาน
ผลทางวินัยก็มีการเลื่อนยศให้เราก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร
คือถ้าสุดท้ายเนี่ยปปทท่านสั่งอายการอายการสั่งฟ้องไปเนี่ย
ผมผมเชื่อว่ามันเอาผิดได้เราเชื่อในหลักฐานที่เรามี
แต่ว่าณขณะนี้เนี่ยคือเราก็พยายามที่จะติดต่อหรือว่า
หาคำตอบจากทางร้อยตำรวจเอกขจรศักดิ์มณีพงศ์นะฮะ
ซึ่งในตอนเกิดเหตุเป็นร้อยตำรวจโทเนี่ย
แต่ผมก็พยายามสอบถามสอบหาข้อมูล
แล้วก็มีเรื่องเก่าที่เคยแถลงไว้อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ
แต่ทางคดีที่บอกเอาไว้ศาลท่านก็พิพากษาไปแล้ว ครับ
นั่นเท่ากับว่าทางตำรวจเขายังฟ้องอะไรสองคนนี้อีกได้ไหม
มันไม่มีข้อหาให้ฟ้องแล้วครับหมดแล้วนะหมดแล้วครับ
หมดแล้วจบแล้ว คือยิงก็รับกันในข้อเท็จจริงว่ายิงกันจริงอะ
แต่คุณยิงด้วยเหตุผลอะไรเท่านั้นเองแล้วในในชั้นศาลเนี่ย
ท่านบอกว่าทางนี้ไม่หลักฐานไม่น่าเชื่อถือ
นักวิชาการของนครสวรรค์ดูเลยนะครับว่า
หางเสือเรือสามารถยกมาใช้ทำร้ายเจ้าหน้าที่ได้หรือเปล่า
นักวิชาการของสถานการศึกษาเนี่ยเขาบอกว่ามันทำไม่ได้ ครับ
แล้วผมก็ลงไปในน้ำมากับเจ้าที่ตำรวจของที่เขาเปลี่ยนชุดพนักงานสอบสวนใหม่เนี่ย

ครับ คุณจตุรงค์ คุณเทียน ทุกวันนี้ยังเข้าไปที่บึงบรเพชรไหมฮะ ครับ ครับ

ครับผมก็หาหากินตามปกติ อืม
ถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ย ไม่สามารถเรียกร้องอะไรได้เลยเนี่ย

ก็ไม่เป็นไรครับสองปีนี่ก็ตกเป็นจำเลยอยู่สองปี
ต่อสู้เพื่อพิสูจน์ตัวเองในชั้นศาล
แถลงต่อสารศาลท่านก็เมตตา

ในส่วนมันจะช้ายังไงหรือก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามขบวนของมัน

เพราะว่าสองปีก็ตกเป็นจำเลยมาสองปีที่สังคมหรือภายในหมู่บ้านหรืออะไรต่าง
มองเป็นว่าฆาตกรหรือว่าเป็นผู้ร้ายอะไรเนี่ย
ก็ถือว่าผมได้พิสูจน์ตัวเองแล้วศาลท่านก็เมตตาแล้ว

ครับมองอย่างนั้นแถวบ้านส่วนมากก็จะพูดกัน
ส่วนมากสู้กับอำนาจรัฐ ติดคุกทุกราย
ไม่เคยแต่เราเชื่อในความยุติธรรม
แล้วก็เราก็ไม่ได้ทำอย่างที่เขากล่าวอ้าง
คือเขาไม่ได้มองว่าเราทำผิดแต่เขามองว่าเราน่าจะแพ้คดีอย่างนี้
ใช่ไหม ก็น่าจะแพ้คดีตามที่นั่นแต่ก็ผมต้องสู้ พิสูจน์ตัวเอง

ภรรยาว่าไงบ้างตอนนั้นมีลูกไหมครับมีลูกใช่ไหม

เครียดหมดแล้วครับมันเครียดหมดละสองปี
มันใช้ความคิดการดำรงชีวิตอะไรปัจจุบันนี้
การขึ้นศาลนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ

เพิ่งเจอเนี่ยว่ามันทุกข์ขนาดไหน
ว่ามันจะต้องใช้ความคิดติดต่อท่านจะช่วยเหลือผมไหม
เราจะไปอย่างไรเกิดเรื่องใหม่เนี่ย
คือเรารู้สึกว่าความไม่เป็นธรรมคือหนึ่ง
เราเป็นประชาชนออกไปหาปลาเย็นออกไป

แล้วก็มาโดนใช้วุฒิปืนยิงยิงใส่
และโดนตั้งข้อหาพยายามฆ่าเนี่ย
ผมถามว่าตายได้นะครับผูกคอตายได้
เคยคิดไหมคิดครับแต่ก็ต้องสู้
เอาให้ถึงที่สุดก็คือเราสู้ในกระบวนการยุติธรรม
และทางท่านรณรงค์ยื่นมาช่วยเต็มที่
พิสูจน์ตัวเองในเต็มที่และสารท่านก็เมตตา

ดีแล้วฮะถูกต้องแล้วที่ที่ไม่คิดสั้นไปนะ
น้องจตุรงค์ครับทุกวันนี้มีเรือลำใหม่หรือยัง

สุดท้ายปลายทางแล้วนะสมมุตินะ

ก็ ก็คงต้องหาครับ

มาสร้างขึ้นมาใหม่
เพราะมันเป็นที่เราต้องทำมาหากิน

ครับผมหวังว่าปปทวันนี้เราเขาอุตส่าห์ยกเรือมาจากนครสวรรค์เนี่ย
เพื่ออยากให้สังคมสนใจอยากให้กระบวนการยุทธรรมสนใจ
และเห็นปัญหาเนี่ยว่ามันสำคัญจริงนะ

หวังว่าหน่วยงานเขาจะเร่งรัดคดีให้เรามากขึ้น
แล้วให้สังคมมีความหวังด้วยกับคดีลักษณะเดียวกันทั้งประเทศ
ไม่ใช่แค่เฉพาะของนายเทียนเหลืองวิเศษที่ถูกตำรวจยิง

แต่มันคือภาพทั้งประเทศเลย
คุณเทียนถ้า สมมุติว่าร้อยตำรวจเอกขจรศักดิ์
นั่งฟังอยู่ หรือกำลังฟังอยู่กำลังดูอยู่เนี่ย
มีอะไรอยากฝากบอกไปถึงบ้าง

ท่านได้ทำอะไรท่านได้
คิดว่าท่านรู้ว่ามันจริงหรือไม่จริง
แต่ผมก็ไม่ไม่อาจจะพูดถึง
ท่านได้แล้ว ท่านก็ต้องมีจิตใจบ้าง

ไม่ครับไม่อยากจะพูดถึงเขาแล้ว

ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์วันนั้นขึ้นวันนี้เราจะเป็นยังไง

คือไอ้ที่มันไม่สนุกกว่าคือข้อหาที่ถูกกล่าว
หาเนี่ยมันคือข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน

อยู่ด้านหน้าเรือไม่ได้จับหางเสือเรือคือไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลย
แต่กลับถูกดำเนินคดีไปด้วยมันไม่สนุกอยู่แล้ว
ถ้าไม่มีคนเข้ามาช่วยยื่นมือเข้ามาช่วยอย่างนี้
โดยช่องทางและประชาชนทั่วไปจะไปทางไหนทนายรณรงค์
โอ้โห มันไม่ง่าย

มันก็คงทำอะไรไม่ได้ครับ ก็ต้องไปสู้คดีกันเอง
ต้องไปสู้คดีกันเองก็ต้องไปสู้คดีกันเอง
ก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีทั้งสองท่าน

ถามตรงๆวันนี้หมดเวลานะครับท่านผู้ชมครับอีกสักครู่ติดตาม